ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องนะครับชาวอุบลนะครับ
ที่น้ำท่วมอยู่แล้วก็จริงๆพี่น้องในอีกหลายๆจังหวัดเลยนะครับ

ก็ขอเป็นกำลังใจให้ให้ผ่านทุกอย่างไปให้ได้นะครับ

แล้วก็ก้าวผ่านปัญหาตรงนี้ไปให้ได้นะครับ

Happiness is to you because I'm come along if you feel like that's what you want to do. ครับผมยังไงฝากติดตาม
ผลงานของพวกเราด้วยนะครับโอเคนะครับ
ครับฝากติดตามผลงานละครแล้วก็ผลงานเพลงที่จะปล่อยเร็วๆนี้นะครับ